สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

มา เต๋อด้วย เออ นะ

ที่ สิบแปด มกราคมเมื่อวานนี้ศาลอาญาก็อ่านคำพิพากษาจำคุกเลยนะคะ
ปี สามสิบ เดือนค่ะแล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาท
นายวัฒนาหรือว่าตุ่มภูมิเรศนะคะก็เป็นอดีตวิศวกรกฟภวัยหกสิบสองปี
จำเลยในคดีประกอบระเบิดแสวงเครื่องนะคะไปบอมเอาไปวางทำให้เกิดระเบิดที่บริเวณถนนหน้ากองสลากเดิม
ถนนราชดำเนินกลาง และที่โรงละครแห่งชาติค่ะ รวมถึงตู้โทรศัพท์หน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธินเมื่อปี สองพันห้า
ผ่านมาเป็นสิบแล้วนะสิบเอ็ดปี แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งหมดเนี่ยสามสำนวนด้วยกัน
พร้อมให้ชดใช้ค่าเสียหายให้หญิงสาวผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะได้รับความเสียหายอีกสองราย
รวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
โดยสารให้นับโทษจำคุกนายวัฒนาอดีตวิศวะต่อจากคดีครอบครองวัตถุระเบิดที่บ้านพักของตนเอง
ย่านบางเขนอีก สี่ ปี แล้วก็ปรับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท กับคดีระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
อันนี้จำคุกไปอีก ยี่สิบหก ปี สิบสอง เดือน แล้วก็ปรับ ห้าร้อย บาท
อายุ หกสิบสอง ก็จำคุกไปอีก เจ็ดสิบแปด ปี สามสิบ เดือนค่ะ ไม่มีลดหย่อนใด ลดหย่อนยังไงก็

ลดหย่อนยังไงก็ต้องโหปลาเข้าไปอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
ตอนนี้หกสิบสองไปอีกเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
ลดหย่อนไปห้าสิบปีก็ไม่ไหวแล้วร้อยกว่าอยู่ไหมจะอยู่ไหม
ส่วนข่าวที่เป็นหวยสามสิบล้านเรื่องครูกับตำรวจที่อ้างว่าเป็นเจ้าของหวยเหมือนกัน

ตอนนี้นะฮะผลชี้ชัดคดีผลสามสิบล้านนั้น
พบรอยนิ้วมือของร้อยตำรวจโทจรูลอดีตตำรวจ
เพราะมีหลายคนปะปนกันจนไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้ว่าเป็นของใคร

หวยอลละเวงรางวัลที่ หนึ่ง ประจำงวดที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

จำนวนห้าใบสามสิบล้านเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นคนที่คนแรกเนี่ยนะ
อดีตตำรวจวัยหกสิบสองปีที่เป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเหมือนกัน
อ้างว่าอย่างนี้นะคะและนำไปขึ้นเงินแล้วด้วย
แล้วก็นำส่วนหนึ่งไปใช้ในการเปิดบัญชีบ้านและจองรถให้ลูกสาวแล้วด้วย
จนต่อมามีการแจ้งความดำเนินคดีของนายตำรวจท่านนี้เนี่ยนะฮะ
พร้อมกับได้นำไปสู่การอายัดเงินและสุดท้ายต้องมีการตรวจสารพันธุกรรม
ทีนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เก็บลายนิ้วมือและลายนิ้วมือแฝง
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตตำรวจเนี่ยนะคะที่ไปขึ้นเงินแล้วเนี่ยนะคะ
นางลาวัลผู้เป็นภรรยาครูปรีชาไข้ครวนครูชำนาญการ

และนางสาวรัตนาพรสุภาทิพย์และนางสาวพัชริดาพรมตกพรมตา
ที่อ้างว่าเป็นพยานอ้างว่าใครซื้อใครซื้อของเขาเนี่ยนะฮะ
ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวจริงถูกรางวัลเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ส่งมาตั้งให้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาไปแล้วนะฮะ
ล่าสุดค่ะล่าสุดค่ะสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แถลงวันนี้เลยนะคะ
ได้เปิดแถลงไขความกระจ่างให้กับสังคมโดยยืนยันว่าไขความกระจ่างว่า

จึงลงความเห็นว่าไม่สามารถจะเปรียบเทียบกับลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลได้กระจ่างตรง
กำลังจะพูดคำว่าใช้คำว่าไขความกระจ่าง
ก็ตรวจแล้วไงตรวจแล้วว่าว่าพิสูจน์ไม่ได้ หาไม่ได้จริง

ส่วนครูปีชานั้นยังไม่สามารถยืนยันรอยนิ้วมือได้

ทั้งนี้ไม่ว่าผลจะออกมาว่าลอตเตอรี่ดังกล่าวเป็นใครก็ตาม
ทางพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนส่งอัยการพิเศษอายการพิจารณาคดีว่า
มีความเห็นตามหรือความเห็นแย้งกับพนักงานสอบสวนอย่างไร
โดยทางอายการจะพิจารณาส่งสั่งคดีฟ้องต่อไปหรือไม่
นะหากลอตเตอรี่เป็นของอดีตข้าราชการตำรวจ
ก็จะต้องทำสำนวนถึงที่สุดให้ความกระจ่างอ่า
แต่ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ก็แสดงว่าการแจ้งความของคุณนั้นเป็นเท็จ
ก็ต้องดำเนินคดีกับครูตามกฎหมายต่อไป
แต่ ไม่รู้ยังไม่จบ

ก็ต้องอายัดไว้เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันเป็นของใครจริงไง

พี่มันมีคนจับหลายคนไหม?
มันก็ไม่รู้อะบางทีมันก็อาจจะติดอยู่มุมนั้นคนนี้ กี่คนก็

ก็ไม่แน่จริงว่าอาจจะได้ก็ได้ค่ะพี่

ยัง ค่ะพี่ ต้อง ส่งไป ก่อนว่าสำนวนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอายัดไว้ก่อน หายัง ไม่ได้
คือพิสูจน์มาได้เท่านี้เนี่ยอายการจะฟ้องไหม

เพราะตอนนี้ทั้งคู่นั้นต่างก็อ้างว่าเป็น เป็นเจ้าของใช่ ค่ะสามสิบล้านนะพี่ เจ้าของอืมใครก็อยากได้อย่างเงี้ยเนาะอืมจ้ะ เออ เจ้าของ ใครก็อยากได้ถูก เอาสัก สองสามล้านก็พอ ไม่ค่ะพี่มีอะไรในมือป่ะ พี่พี่ไม่เคยแตะเลยลอตเตอรี่ อะมาดูอันนี้บ้างดี
ฟ่านปิงปิงมาเมืองไทย ที่มาเมืองไทยสาเหตุเพราะว่าได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ข้ามชาติกันเลยทีเดียว โอ้
ติหน้านะฮะข้ามชาตินี้แหละค่ะ นะก็คือ ประเทศ มาเขาเนี่ยมาที่นี่เท่านั้นเอง ก็อย่างที่รู้นะ คะฟ่านปิง ปิงนี่นะคะก็คือซุปเปอร์สตาร์ชาวจีนนะที่ดังมากๆเลยทีเดียว ข้ามประเทศ เข้ามานี่ กรี๊ดดังสนั่น
อันนี้ที่ใหญ่สุดนะพี่ ก็นางมาด้วยชุดสีดำนะคะแล้วก็เดินดิ้นทองด้วยความสวยงามมากๆเลยทีเดียว
รวบผมนะฮะแล้วก็ถักเปียคาดไว้ค่ะนี่นะคะสวยงามมากโอเคเนาะ
ซึ่งสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับชาวจีนเนี่ยนะคะก็ให้ความสนใจจำนวนมากเลย
หลังจากเสร็จพิธีการบนเวทีแล้วนะฮะนางเอกสาวชาวจีนนะก็มาพูดคุยเปิดเผยให้เราฟังเลยนะคะ
ดีใจมากค่ะที่ไลน์มา เดี๋ยวฟ้าปิงปิงพูดอย่างนี้ค่ะคุณแม่
ดีใจ บอกก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ
แฟนคลับชาวไทยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีอบอุ่นมากค่ะ
แม้ว่าตนจะไม่ค่อยมีผลงานในเมืองไทยนะคะแต่ก็คิดถึงแฟนชาวไทย

ฉายไปใช่จริงแฟนคลับนางเยอะนะที่เป็นคนไทย
ส่วนตัวเคยมาถ่ายภาพยนตร์แล้วก็มาเที่ยวกับครอบครัว
โอ้ยตายน่าเอ็นดู
ทุกครั้งที่มาพักผ่อนก็จะนึกถึงประเทศไทยเป็นอันดับแรกเลย
ส่วนการมาเป็นแบรนด์แอมบรัสเดอร์ในครั้งนี้
ซึ่งผู้หญิงก็ต้องชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วถูกป่ะ
การมาครั้งนี้เนี่ยเหมือนไม่ได้มาทำงานเหมือนกับแบบมาเจอเพื่อน
คอยดูแลกันเป็นอย่างดีมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็ได้ช้อปปิ้งกินอาหารอร่อยรู้สึกมีความสุขมากค่ะ

โอ้โหทำไมอียังสวยถึงได้ขนาดนี้หน้า

นางไปซ้อมเต้นเกาหลีหรือเปล่า

แต่ว่าจริงบางทีมีคอนเสิร์ต
อ๋อ โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้

เมื่อครั้งที่มาถ่ายภาพยนตร์โฆษณาเนี่ย

ในการนวดตัวทาผิวต่างนานา
แล้วก็ยังสามารถที่จะเอามาแบบว่าพอกหน้าได้ด้วย

ฟ่านปิงปิงมันจบแล้วเวลามันเหลือ
ดังนั้นเรียนก็อยากจะบอกว่า
ฟ่านปิงปิงมาเจอกับอาม่า
อาม่านะตอนนั้นนะอาม่านะอายุสามสิบเก้านะ

อ๋อคุณแม่เล่นด้วย เอา

ดูเนี่ยไอ้หนุ่มชอบบอกว่าพี่ม้าคิ้วโก่งไปเขาโก่งนะ

ในช่วงหน้าท่านผู้ชายท่านใดนะคะที่นกเขาไม่ขัน
เราจะมีเรื่องมาบอกว่าทำยังไง ให้มันขัน

ซึ่งจริงแล้วก็เป็นคนที่มีประสบการณ์น้อยมาก

ช่วงหน้ามีอีกหลายข่าวเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องนกเขาจู้ฮุกกรูนะคะ

นักข่าวซินหัวของจีนรายงานว่ามีม้าสายพันธุ์ยาคุด

เป็นม้าพันธุ์ที่หายากจากสาธารณสาหาของสหพันธรัฐรัสเซีย
คือเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียดูหน้ามันสิตัวกระติ๊ด

สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศหนาวและเย็นจัดได้ดี
และมีชีวิตอยู่ได้แม้จะต้องอยู่ในอุณหภูมิลบหกสิบองศาเซลเซียสค่ะพี่ม้า
แสดงว่า แข็งเป๊กเลยอะรัสเซียน่าจะไซบีเรียอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันอยู่ได้ยังไงตอนนั้นต้องไม่มีพืชพันธุ์อะไรที่มันจะขึ้นแล้ว

ที่อยู่ใต้ดิน หมายถึงว่าขุดได้ใช่ อยู่ใต้กองหิม ขวิดหาอาหาร อย่างเงี้ยเหรอ

แล้วก็ผิวหนังที่ ยืดหยุ่นของมันเนี่ยนะแล้วก็ชั้นไขมันของมันเนี่ยกินอะไรของมัน
หนาแน่นมากแล้วก็รักษาความอุ่นให้ร่างกายได้ในอุณหภูมิลบติดลบเยอะขนาดนี้
แล้วการเพาะเลี้ยงยาคุดเป็นแหล่งรายได้หลักของประชาชนท้องถิ่น
เนื่องจากเขากินด้วย
กินพวกมันโดยคนเลี้ยงม้านั้นมักจะอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดลงนะฮะ
ปกติเขาก็ลดเป็นสี่สิบองศาเลยแหละแถวนี้นะฮะ
ม้ายาคุดตัวหนึ่งนะครับผลิตเนื้อได้สูงถึง๑๐๕กรัมกิโลกรัม
ว้าวแล้วก็เมื่ออายุหกเดือนนะฮะ
พออายุสามสิบเดือนนะฮะก็สองขวบกว่าเนี่ยผลิตได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลกรัม

และราวสองร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัมเมื่อเติบโตเต็มวัยว้าว

เพราะอยู่ในซีกโลกแบบนั้นไม่มีอะไร
อะไรกินเพราะว่ากินหมูกินไก่เขาอาจจะบอกว่า
คนไทย กินหมู กินไก่นะมันไม่อยู่ อยู่ไม่ไหว

เขาก็เลี้ยงม้าเขาก็ต้องกิน

ซาลามี่ของอิตาลีเป็น

พวกนี้นะจริงเลย

เอามาอัปเดตเรื่องสภาพอากาศนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าช่วงนี้อากาศจะแบบว่า

จะได้ดื่มน้ำขิงกันนะคะคุณผู้ชม

วันไหนคุณแม่มาต้องมีน้ำขิงให้คุณแม่นิดนึง

รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ

ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองก็ฝนตกเพิ่มไปอีก

ซึ่งวันนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานสภาพอากาศทั่วไปนะคะ
ระบุว่าบริเวณความกดอากาศสูง
ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณภาคเหนือ

ภาคตะวันออกและภาคกลางมีอากาศเย็น
กลับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ด้วยนะคะ
ประกอบกับมีลมตะวันออกพัดนำความชื้นมาเลยนะคะ
จากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคใต้
ทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นอีก
และมีฝนตกหนักมากบางแห่งด้วยนะคะ

อันนี้หน้าไทยรัฐนะคะ โถดูสิ เรานี่ว่า ฝนตก
ตอนไหนเนี่ยเป็นภาพในแฟมค่ะ
โถดูสิโดยในช่วงวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้เนี่ยนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีฝนบางแห่งเกิดขึ้นได้ค่ะ
และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ด้วยนั่นเอง
แต่ก็อากาศก็จะเย็นนิดนึง

งจี้ไม่มาเพราะว่าไปมูไนท์วันนี้
ไปมูไนท์อะไรไม่ได้มากันหมด
ใครที่แบบนกเขาไม่ขันฟังทางนี้

มักจะโยนให้ดิฉันเป็นผู้เล่าข่าวนี้อยู่ตลอดเวลา

จริงแล้วประสบการณ์น้อยมากนะฮะ
ไร้เดียงสารู้น้อยมากเลยใช่ไหม

รู้จักกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไหม

เอางี้นะกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนี่ยนะ
ถ้าสมมุติว่าอยู่ใน

ขี้งัวก็จะเรียกว่ากระดิ่งเงินกระดิ่งทอง

มันก็เรียกมันมีชื่อแมลงที่เรียกนี่นะ
มีแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยู่ในเขาเรียกว่า พวก พันธุ์พืชเม็ดเล็ดพืช

แต่ไม่ใช่พวกกุจจีที่อยู่ในขี้ควายไม่ใช่

หรือว่าอันที่ชาวบ้าน จริงแล้วเนี่ยกระดิ่งเงินดิ่งทองเนี่ย

ขี้สัตว์เนี่ยขี้ไก่อะไรอย่างนี้เขาเรียกว่าด้วงขี้ไก่

อยู่ที่อะไรก็เปลี่ยนชื่อหมดเลยเนอะ

แต่เขาบอกมีสรรพคุณที่จะสามารถทำให้
เรียกว่าอวัยวะเพศชายที่

เลยนะในโลกออนไลน์เพียงแค่หนึ่งกำมืออย่างเงี้ยเก้าสิบเก้าบาท หนึ่งกำมือ อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ หยิบขึ้นมา นี่เขาเพาะเหมือนเพาะอยู่ในอยู่ใน
นั้นเนี่ยทางในต้อยอายุหกสิบเอ็ดปีนะ
เป็นอดีตข้าราชการทหารเนี่ยนะฮะเจ้าของร้านขายผักสด
ซึ่งเป็นหนึ่งผู้เพาะเลี้ยงแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง
อันนี้กันเลยทีเดียวนะคะเขาเผยอย่างนี้ว่า
ตอนที่เขาเลี้ยงแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนี่ยนะฮะ
มานานหลายปีแล้วผลปรากฏว่าทำให้เขาโชคดีมากเลยอะ
ถูกหวยติดกันมาทุกงวดเลยเรื่องหวย
เออไปเรื่องหวยได้ไงวะเดี๋ยวก่อนงงอะ

เอองงว่ะคืออะไรนะ
แล้วมันไปหา ไม่แล้วยังเชื่อว่านะ
ยังให้สรรพคุณนะทางการส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศ

ตามแบบฉบับสูตรโบราณมาจากทางเหนือเลยค่ะเจ้า
เหมือนแบบพวกที่กินยาดองยังช้างกระทืบโลง

กินเป็นตัวอย่างนั้นเลยเหรอ เอาไปคั่ว ก็กินเป็นตัวเข้าไปมั้ง
ประมาณ ไปคั่วเออใช่ก็ลองเข้าไปดูแล้วมันแต่แต่เอาอย่างนี้ เขาไม่ยอมบอกต้องไปซื้อที่เขา
ขณะนี้นะคะ นางสาวสุขสวัสดิ์

ก็ออกมาเปิดเผยว่าไอ้แมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองไอ้ที่มันมาขายกันเนี่ยนะ
ชาวบ้านเนี่ยที่พบกันเนี่ยมักจะเรียกว่าไอ้ด้วงขี้ไก่บ้างไอ้มอดแป้งบ้าง
มาพบกันมาใช้กันมาประมาณร้อยปี
ไม่มีผลกระทบต่อคนหรือสัตว์
อาจจะมีผลต่อเมล็ดพืชพันธุ์
แต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนในการศึกษาถึงผลกระทบต่อเมล็ดพันธุ์ในวงกว้าง
เพราะอัตราการทำลายไม่มากนัก
เราไม่แคร์เราแคร์เรื่องเรื่องนก

อาจารย์แกก็บอกว่ายืนยันเลยนะคะว่า
กระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนี่ยไม่มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ

เขาบอกว่านะมีสรรพคุณเท่ากับไวอาก้า

ใช่แต่ว่าพออาจารย์ออกมาพูดอย่างนี้แล้ว
ฉันกลับว่าไปกินไวอาก้าเหมือนเดิมดีไหม

เราจะติดตามคุณลุงนี้ต่อไป

เรื่องการหมดสมรรถภาพทางเพศเนี่ยนะ

คือดิฉันว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม

เครียดแบบว่าเรื่องเศรษฐกิจ

เรื่องการมีหนี้สิน

หรือว่าการมีชีวิตคู่
แล้วก็ผลปรากฏว่ามีการแบบ
มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆ ไม่ไหวแล้ว นกเขาก็ มันก็หมดสภาพไปเอง

ก็บอกบอกว่าผู้ชายสมัยนี้นะ พออายุเนี่ยนะแค่ประมาณใกล้ๆจะหกสิบ
จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยกับภรรยาเนี่ยของตัวเองเนี่ยบางทีนะเดือนละครั้งเดียว
เพราะว่าชีวิตเนี่ยมันก็จะไปวุ่นวายกับการมันอยู่มานานชีวิตมันก็จะไปวุ่นวายกับการทำมาหากินการทำงานการ
ดูนี่ไหนจะลูกเต้าไหนจะแบบไอ้นี่แม่งโตแล้วจบแล้วมันยังมาเกาะเราอีก
ยังไม่แบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออไอ้นี่ก็แม่งเรียนอยู่ปริญญาโทไปเอกอีก
ปัญหารุมเร้าในชีวิตมันเยอะแยะมากมายปัญหาเยอะแยะมากมายปัญหาปากท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ดังนั้นเนี่ย เท่าที่ฟังมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
คือเดือนละหนึ่งครั้งเนี่ย อีเมียคือสะกิดแทบประมาณสักประมาณสัก เอ่อยี่สิบเก้าวัน

ไม่หลังจากเริ่มแบบว่าพอคลอดลูกแล้วพอเลี้ยงลูกแล้ว
เอาละตอนนี้เริ่มจะแบบว่า

พูดอย่างกับเคยแบบว่าเลี้ยงลูก
มาอีกแล้วค่ะคุณแม่ใช่ค่ะ เคยท้อง
เป็นไหม ลืมหมดแล้วเนี่ยมาฟังฟัง

ส่วนใหญ่เขาก็จะแบ่งเวลาไปให้ลูกนะส่วนใหญ่ใช่ป่ะคะถ้าเป็นผู้หญิง
ก็ใช่ไงมันก็ต้องไปอยู่กับลูกไปการเลี้ยงลูกแล้วไปรักลูกมากมาย
ผู้ชายก็เริ่มแบบว่าเอ้ยอันนี้ก็เหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีหลายคนเพื่อนดิฉันเนี่ยอย่าล้างกันเลยนะ
เรื่องเพศเรื่องการมีลูกเนี่ยหลังจากที่มีลูก

มิซ่า ก็เลยไม่มีลูกเลยไง

ปิงปิง เยอะ ว้าว ฟ่าน ฟ่าน ฟ่านฟ่าน

ดิฉันจะสวยกับเขาได้ยังไงเขายังเพิ่งสามสิบหกนะ

อ้าวไม่นี่ไงเห็นไหมคุณแม่เป็นแบบสองพันปีค่ะ

อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องที่หลายคนพูดถึงนะคะ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราที่ผ่านมาค่ะ
บริษัทถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศมาจากอินเดียเลยนะคะของอินเดีย
ก็เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์นี่แหละที่ถนนเข้าสาร

ก็มีการโพสต์คลิปพร้อมภาพต่างชาติเนี่ยนะคะ
มาจัดฉากถ่ายทำหนังเกี่ยวกับการขายเซ็กทอย

ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสื่อมเสีย
ทางด้านวัฒนธรรมประเพณีของไทยด้วยนะคะ
โดยระบุว่าถนนข้าวสารจริงเหรอเนี่ย

ที่มันทำร้ายทำลายถนนเข้าสาร

ความรู้สึกของคนไทยมันเจ็บปวดครับ
หลังจากนั้นก็สนชนะสงครามนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิทักษ์สุธิกุล

ที่ผ่านมาเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
บริษัทถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศของอินเดีย
นำหนังสืออนุญาตจากกรมการท่องเที่ยว

โดยเบื้องต้นก็รับแจ้งว่าการถ่ายทำทั้งหมด
เป็นเพียงการจำลองสถานที่การค้าขาย
ซึ่งการดำเนินเรื่องนั้นจะอยู่ในต่างประเทศ

เออ มันเปลืองเงิน

พันตำรวจเอกพิทักษ์ก็เปิดเผยต่อไปบอกว่า

พบเห็นภาพหรือวัสดุอุปกรณ์
ตามที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งการให้ยุติการถ่ายทำในทันที

รวมถึงป้ายข้อความนั้นมีลักษณะที่ไม่เหมาะสม

ดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวด้วยนะคะ

โดยได้ออกหมายเรียกประสานพื้นที่ที่เป็น
ที่ตั้งของบริษัทที่พัทยาอยู่ชนบุรีนะคะ

โดยจะแจ้งสี่ข้อหาด้วยกัน

ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน
ซึ่งได้สั่งการตามอำนาจที่กฎหมายมีไว้
โดยไม่มีเหตุอันสมควร

เพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือเพื่อการแสดงอวดแก่ประชาชนผลิตส่งออก
หรือยังให้ส่งออกไปนอกราชอาณาจักร
หรือทำให้แพร่หลายโดยประการใด

เข้าใจยากขนาดนี้ทำไม

แถบบันทึกภาพหรือสิ่งอื่นใด

ใช่แถบบันทึกภาพหรือสิ่งอื่นใดอันลามก อืม เออ

การกระทำอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน
โดยเปิดเผยร่างกายและตั้งวางวัตถุใดบนถนน
แล้วก็พรบรักษาความสะอาด
และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง

คือจริงแล้วการที่จะมาขออนุญาตถ่ายทำเนี่ยนะ
สคริปต์ต้องผ่านบอร์ดต้องผ่านทางการ
และในกองถ่ายก็ต้องมีคนของคนไทยมาดูแลด้วยนะ

หนังอินเดียแฮปปี้อะไรอะ
บางจะเยจิ Return คล้ายๆ หนัง ชื่อหนังอินเดีย
หรือว่าเขาเคยทำมาก่อนหน้านี้แล้ว คนนี้มันเวอร์ชันสองพันสิบแปด หรือบังจะเย บังจะเย

อะไรแบบนั้นนะคะก็โดนไปเรียบร้อยอะเนาะ

ช่วงหน้าโป๊ปเกิดเรื่องกับพี่โป๊ป ทำไมอีกอะ
พี่โป๊ไปทำอะไรคะ ลายหลุดลายหลุดลายหลุด
ลายอะไรหลุด กับสาวเหรอ แน่ใจอะ เดี๋ยวปัญหาคือ
ตอนตีสาม แน่ใจเหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้

เห็นด้วยเหรอว่าคนไหน
เอาล่ะค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อว่าไปเลย

โตอย่างกับสูบลมโตเร็วจัง
ไวเนอะเด็กถึงบอกแล้วบอกว่าใช่มาปั๊บนั่งแล้ว
แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดี๋ยวเดินแล้วก็พูดจ้อย
จ้อย หน้าเหมือนกันเด๊ะเลย

มีคลิปวันนี้นั่งรถมาหนูนั่ง

นี่น่ารักมากเลย
ชมเขาก็พาลูกเขาไปสนุกสนาน

นั่งได้ลูกยังนั่งไม่ได้ คนนี้ถ้าหันเข้าไป
คนที่มีเลขหนึ่งคือน้องสายฟ้า คุยกัน

พายุเขาก็หันไปมองนะเขาหันไปมอง ไม่รู้คนไหนพี่คนไหนน้อง

อะไรพี่สายฟ้า จับมือเลยมีจับ
ไม่เห็นไหมคล้องคล้องคล้อง ไม่ไม่คนคนซ้ายพายุเบอร์ คนนี้พายุอะ
ดูยิ้มมาก น่ารักไหม

พายุยิ้มใหญ่เลย
อารมณ์ดีมากเลยทีเดียวนะคะ

ดูเห็นนี่ไหมเห็นไหม

เพลินแน่เลยเพราะว่ามีแต่รอยยิ้มเท่

จีนี่ ใช่ใช่ดูดีๆสิ หนูเริ่มจำได้แล้ว

ชมพู่อุ้มเหมือนอุ้มตุ๊กตาดิจังตัวเล็ก

คุณพ่อลูกสองอย่างเต็มตัวไปเรียบร้อยแล้ว
ก็สำหรับพระเอกหนุ่มติ๊กเจษฎาพรที่ภรรยาคนสวยก็เพิ่งจะคลอดน้องคนที่สองออกมา
เป็นสมาชิกของครอบครัวผลดีนั่นเองค่ะก็เรียกว่ารับปีใหม่ที่ผ่านมาเลย
โดยตั้งชื่อให้ว่าน้องตริน เจตรินนี่เห็นไหมล่าสุดก็คุณติ๊กก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องของลูกนะคะ
ว่าน้องก็สมบูรณ์สุขภาพแข็งแรง น้ำหนักตามมาตรฐานถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้น
แต่คงไม่เท่าคนแรกเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากคนแรกแล้วตอนนี้ก็แบ่งกันดูแลกับภรรยานะคะ
ทั้งภรรยาแล้วก็เราก็เริ่มนอนน้อยเพราะว่าต้องตื่นบ่อยเป็นคุณพ่อมาช่วยเลี้ยงลูกไง
ช่วงนี้ก็มีคุณย่าคุณยายมาช่วยดูแลด้วย ส่วนของรับขวัญก็มีตามมีให้ตามธรรมเนียมนะคะพี่ติ๊กบอก นอกจากนี้หนุ่มติ๊กก็ยังแย้มว่า plan ถึงการมีลูกคนที่สาม
ไม่ได้กำหนดแน่ๆว่าจะมีแค่สองคนหรืออะไร

คนอะไรถึงได้ไม่มีวันที่จะแบบว่าหน้าเปลี่ยน

ตั้งแต่เล่น สองสี่เก้าเก้า ถ้าท่านผู้ชมเห็นรูปเปรียบเทียบเลยนะ
ทีละสิบปีนะมีคนเอามาเปรียบเทียบนะ

หุ่นเหินเป๊ะบ้านโป่งมาก
ใช่เขาก็เป็นคนดูแลตัวเองนะเวลาเขาจะกิน

สมมุติคนไม่ชอบหล่อแบบนี้ไม่ชอบแบบนั้นมีใช่ไหมพี่

เวลาใส่ชุดอย่างนี้ดูสิ อยากจะหมั่นไส้ก็ไม่ได้

แบบว่าเบ้าดีอย่างนี้

ถ้าเหนื่อยเกินสำหรับลูกคนที่สองอาจจะพอแล้วก็ได้

น้องโป๊ปน้องโป๊ปนี่จะเล่าให้ฟัง

ถูกกระแสดราม่าจากการที่มีเพจนึง

คุยกันสนิทแต่สุดท้ายก็จะต้องเททุกคนเลย

คือพี่โป๊ปเข้าไปคอมเขาด้วยเขาก็เข้ามาตลอดด้วยเหมือนกัน
แล้วก็โพสต์ภาพค่ำควรถึงโป๊ปผู้หญิงคนนี้นะ
แล้วก็มีการส่งไลน์ส่งไลน์ไปกันให้กันตอนตี๓
ถึงตีสามจากนั้นก็มีภาพจากเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งมักจะโพสต์ข้อความหาพี่โป๊ปเนี่ยตลอดนะคะ
แล้วก็บอกว่าโป๊ปร้องเพลงส่งมาให้ฟังแล้วตัวเองก็ยิ้มดีใจ
แต่ไม่มีภาพของเธอที่พิมพ์ไลน์ไปหาโป๊ปตอนตีสามแล้วก็บอกว่าหิว

คือข้อความนี้จะบอกถึงความแบบโต้ตอบกันในเวลากลางคืน
สนิทสนมเป็นแบบว่าอินอินเนี่ย
รับว่าอายุขนาดนี้ต้องมีคนคุยบ้าง
แต่กับสาวที่ออกมาแฉนั้นคุยผ่านไอจีแค่สองสามวันเท่านั้น

หลังจากมีข่าวก็ไม่ได้ติดต่อกลับ

ไม่รู้ว่าเสียหายหรือไม่เสียหายเพราะตนไม่ได้ทำอะไร
ถ้าเขาทำแล้วมีความสุขให้เขาทำไปเถอะ ฟังดูเคืองๆเนาะ

แต่ใครจะมาว่ามาร้ายก็คิดกันเอาเอง

ใครก็ตามที่โกรธผมไม่ชอบก็ขอโทษด้วย

ตนไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่า

เข้าใจว่าคนที่ตนคุยด้วยตอนนี้เขาเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น
อันนี้หมายถึงคนนี้อันนั้นมันน่าจะผ่านมาแล้ว

จุดจุดจุดย้ำขีดเส้นใต้

ที่จะเปิดหลายคนเข้ามาดีก็มีบ้าง
บางคนก็เป็นพี่น้องกันไป

หมายถึงว่าผู้ชายเขาก็โสด

เข้าใจฮะ บางทีก็ผู้หญิงเข้าไปคุยกับ
ทีนี้โป๊เป็นพระเอกไงคนก็จะต้องเพ่งเล็งแล้ว

เผยถึงความสัมพันธ์ระหว่างป้องกับนางแล้วว่าไม่มีอะไรกันต่อไปแล้ว
อย่างนี้ล่าสุดเนี่ยป้องเขาก็เลยออกมาเผยถึงมุมมองแล้วก็ความคิดของเขา

ป้องเขาบอกอย่างนี้นะ ส่วนตัวเราเนี่ยอยากให้มันมั่นใจเสียก่อน เออแล้วเดี๋ยวเนี่ยนะ ค่อยๆว่ากัน เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกคนดูมันจะเบื่อเอา คอยเปิด

แต่ว่าจะให้เปิดฉากอย่างเป็นทางการ

ส่วนที่น้องให้สัมภาษณ์เนี่ยนะ
ผมเนี่ยเขาได้อ่านที่น้องตอบแล้ว

ตอนนี้นะเราก็เป็นเพื่อนพี่น้องกัน
อะไรอย่างนี้เข้าใจไหมทั้งที่ว่าไม่มีอะไร
ผู้หญิงสมัยนี้หน้าทำไมมันเหมือนกัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหมอ
เดียวกันเอ้ยไม่สิเปล่าเขาไปซ้อมเต้น
บางอย่างเราก็ ไปซ้อมเต้น หนูก็จะไปซ้อมเต้น
อะไรอย่างนี้ คุณแม่ชอบพูดอย่างนี้
ฟ่านปิงปิงกับปอยตีชดาคล้ายกันมาก
ท่าทางจะคลินิก เขาเป็นคนขาวหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่า แต่ผู้หญิงสมัยนี้หน้าไทยแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะหน้าไทยแบบนี้ทั้งนั้นเลย บางอย่าง แล้วไงน้องว่าไง
เราก็ไม่ได้เล่าให้ทุกคนรู้นะพูดไปก็อาจจะดู
ไม่ดีทั้งคู่จบแล้วก็ไม่มีอะไรอะไม่ได้โกรธกันจบเป็นจบ ช่วงหน้า
คู่หนึ่งซึ่งเคยเป็นแฟนกันแล้วเลิกกันไปในที่
สุดแล้วกลับมาเป็นอะไรกันได้เป็นดารา

ถามจริงอ้าวแล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ ผู้หญิงคนที่โทรศัพท์ไปแบบ คนไหนอีก ช่วงหน้าคุณผู้ชม เอามาค่ะ อะไรคะยังพูดเรื่องการไปเต้นที่เกาหลีกันอยู่นะ ไม่มี
มาข่าวนี้ค่ะคุณใบเตย
ก็เกิดกรณีดราม่าขึ้นมาอีก

ก็ล่าสุดเลยเนี่ย

อยากจะต่อว่าฝ่ายชายที่ไม่สนใจเธอ

แต่ว่าคนกลับไปโฟกัสที่
รูปภาพคู่อันหวือหวา
ลักษณะเหมือนว่าใส่ชุดนอนแล้วนอนอยู่บนเตียงด้วยกัน

ล่าสุดคุณใบเตยอาสยามก็ออกมาชี้แจง

ไม่มีอะไรหวาดเสียวเลยนะคะจริงแล้วเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยใบเตยอยากจะถ่ายตอนที่เขาเผลอ

แต่พอไปถามแฟนเพื่อนทุกคน
เขาก็ติดเกมนี้กันหมดเลยเราก็เลยเข้าใจ

บอกอย่างนั้นใบเตยก็ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องตรงนั้น

มันก็เป็นกางเกงส่วนเราเนี่ยก็ใส่เสื้อ

ภาพที่ลงก็อยากให้ดู
แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน คุณแม่อย่าหลับอยู่ดีๆก็หลับไม่ใบเตยบอกว่าใบเตยคิดว่า ภาพเนี่ยมันก็ลงได้เพราะว่า เราก็เป็นแฟนกันหนูว่าผู้ใหญ่น่าจะเข้าใจในความเป็นเราแล้วอีกอย่างเนี่ยเราก็โตขึ้นวันนี้ อย่าหลับ คุณแม่ตื่น หลับใส่ข่าวเขา จ้ะ

ก็มีแฟนคนเดียว อีกอย่างเนี่ยเราก็รักกันมานานแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
จ้ะ โอเค แล้วแต่เตย ค่ะคุณแม่ ไปจ๋าดีกว่าค่ะ เอออันเนี้ยอันเนี้ย
ก็คบหาดูใจคุณกึ้งก็ค่อนข้างจะรู้กันนะระยะเวลายาวนานเหมือนกัน
ไม่ใช่แบบว่าวนเดือนสองเดือนถึงว่าจะเงียบก็ตามนะฮะ
เราก็จะได้เห็นภาพคู่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูแบบชิลอย่างนี้
มีคนจับตาอยู่ไม่น้อยแล้วทั้งสองก็เลิกลากันไปสุดท้ายเขายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เรื่องก็มีอย่างนี้ล่าสุดเนี่ยวิเจจ๋ามาสัมภาษณ์ในนิตยสารฉบับหนึ่ง
บอกว่าเห็นว่ามีคนเห็นว่าคุณวีเจจ๋ากับคุณกึ้งเนี่ย
จ๋าบอกว่าไปเดินห้างด้วยกันเดินด้วยกันนั้นเป็นเรื่องจริง
แต่เป็นการไปทำงานเราเองห่างกับเขามานานถึง สามสี่ ปี
จะมีโอกาสคุยกันในช่วงปีนี้
ตอนที่เขาโทรศัพท์มาหาเมื่อตอนที่น้องสาวของตัวเองเสียชีวิต
เราเองก็สบายใจกับชีวิตขออยู่ในฐานะที่ปรึกษากันดีกว่า
ตอนนี้คุยกันปกติไม่มีอะไรตอนแรกอาจจะไม่สะดวกใจที่คุยกัน
แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วสบายใจแล้วไม่รู้สึกอย่างนั้นแล้ว
ส่วนหากจะมีคนเชียร์ก็บอกว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่คนสองคน
ยุมากขนาดไหนถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ไม่มี
ถ้ามันจะมีไม่ต้องยุมันก็มีจบเลยคุณจ๋าพูดได้ดี
เรานะเวลาจะไปไหนด้วยกันหรืออะไรมันจะเป็นต้องมีอะไรด้วยกัน
ก็เป็นเรื่องถามถ่าย อะไรแบบนั้นนะคะ
ตอนนี้เป็นดร ของหนู เราคงไม่มี return อะไรกันแล้วเนอะ

เสาร์อาทิตย์แล้วก็พักผ่อน

เหมือนมายู

มากลับมาใหม่วันจันทร์กลับมาใหม่วันจันทร์นะท่านผู้ชมค่ะ